ชวนมาฟังข่าวหน่อย แล้วคิดถึงความเป็นไปได้ ครับ
คุณผู้ชมเคยทานยาที่มันออกฤทธิแล้วทำให้ง่วงไหม?

แต่เขานั่งรถเขานั่งรถเมย์
เชื่อไหมว่ายามันออกฤทธิ์เขาหลับไปเลย
ไม่มีใครมาปลุกเขาเลยตีหนึ่ง

จนต้องไปพยายามหาทางแล้วออกมาจากรถเมย์ให้ได้
เอ๊ะเรื่องจริงหรือคอนเทนต์ลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ กูหลับอยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ไม่มีใครมาปลุกกูเลยเลือกนอนตรงนี้เป็นประจำนะครับผม ใช่
กูกินยานอนหลับไปประมาณยี่สิบกว่าเม็ดนะครับผม ไม่ได้จะตายแต่กูไม่ตายนะครับผม แล้วทีนี้กูจะออกไปยังไงกูกดแต่เรียกแล้วก็ไม่มีคนออก ดูนะประตูแม่งใช้ปุ่มไหนก็ไม่รู้ กดไปหลายรอบแล้วก็โบกแสงสว่างไปหลายรอบนะแต่ไม่มีคนอยู่ นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งที่สองเนี่ยที่กูเจออย่างนี้เรียกขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตใช้ ประตูสำรองแล้วกันนะครับผม คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูแล้วว่ายังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะครับ
อยากรู้ในมุมคุณผู้ชมว่าเรื่องจริงหรือว่าทำคอนเทนต์
คือผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาคือตื่นกลางดึกมา

ต้องไปกดไอ้ปุ่มเปิดฉุกเฉินใช่ไหม?
ใช่แล้วเขาบอกว่าหลับยาวตื่นตอนตีหนึ่งรอบที่สองแล้วที่เป็นแบบนี้
พนักงานใหม่ปลุกคนขับไม่สังเกตคือติดอยู่บนรถนะคะ
แล้วมีการไปทดสอบอะไรปีนกดแตรรถ
กดแตรรถเพื่อให้คนในอู่ได้ยินแล้วมาดู
เหมือนกับไม่มีใครได้ยินเลย
หลังจากนั้นไปเห็นปุ่มประตูฉุกเฉิน
พอกดดูปั๊บก็เลยเปิดประตูออกมาจากรถได้
หลังจากนั้นก็หมุนไอ้ที่เปิดประตูฉุกเฉินด้านนอกนะ

เขาก็เลยเหมือนกับโพสต์แล้วก็เหมือนกับเตือน

ลองใช้วิธีนี้ได้นะนี่รถเมล์ สายไหนเนี่ย หนึ่งสี่เจ็ดคุณ อืม อ่าฮะ
ครับแล้วเหมือนเป็นการรีวิวเลยนะ
ถ้าติดอยู่บนรถเมย์แบบนี้ไม่มีคนช่วยแล้วออกมาได้ยังไง
แต่เขาโพสต์อีกบอกว่าก่อนหน้านั้นก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วใช่ไหม
แล้วเวลาเขากินยานอนหลับเขากินทียี่สิบเมตร
มันก็เลยนอนยาวอยู่บนรถเมย์ไปติดค้างอยู่ในอู่แบบนี้
คุณมันจะอันตรายไปกินยาอะไรล่ะยี่สิบเมตรทีนึงนะคะ
หลายคนเข้าไปถามนะพี่กินอะไรยี่สิบเมตร
เนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยยังแบบไม่เชื่อไม่เชื่อ

เราไปคุยกับอู่รถเมย์ไปเจอคนที่ดูแลรถเนี่ยรถสายหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยนะคะ
เพราะเราก็สงสัยว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า

ผมว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอก
พี่รู้ไหมเวลาที่รถเมย์เข้ามาที่อู่
รถปอเข้ามาที่อู่พวกผมดูกันยังไงบ้าง

คือเขามีมาตรการเลยนะตรวจรถตั้งแต่รถเข้ามาจอด
กระเป๋ารถเมย์จะเปิดไฟในรถให้สว่างหมดเลยนะ
ต่อให้รถจะเข้ามาแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เหอะ

ทีมช่างจะไปตรวจสอบรถอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้าย
แล้วถึงจะเอารถไปจอดยังจุดชาร์จไฟ
ทำแบบนี้ทุกคันคือผมเอาไฟส่องดูหมดเลยที่นั่งทุกที่นั่ง

ก็คุณคิดดูสิช่างจะเลิกงานกะสุดท้าย

ความเป็นไปได้ผมว่า น้อยมากครับ

เพราะว่าถ้าคนขับอย่างเขาเลิก

แล้วทีนี้ช่างเราจะตรวจรถอีกทีนึงแล้วเพื่อจะขับรถเข้ามาชาร์จแบต

โอ้โห คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยนะ
ใช่จะบอกว่าความคิดเห็นสมัครสมานสามัคคีไปในแนวทางเดียวกัน
ดิฉันยังไม่เห็นคอมเมนต์ว่าคงเป็นเรื่องจริงแหละ
โผล่มาเลยสักคอมเมนต์เดียวทุกคนบอกว่าเป็นคอนเทนต์หมดเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วทางผู้จัดการเองติดต่อไปไปยังผู้ชายคนนี้แล้วนะ
ยังไม่มีการตอบกลับคุณ หลังจากนี้ผู้จัดการอู่เขาบอกว่าไม่ได้สิงี้คุณทำแบบนี้เสียชื่ออู่เราเสียชื่อรถเมล์เราหนึ่งสี่เจ็ดน่ะดังนั้นเดี๋ยว

แล้วพอชุดดำนั่งหลังสุดเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก
แล้วทีนี้มันน่าจะกลืนไปกับเบาะสีดำ
เมื่อกี้เห็นเบาะสีดำท้ายรถไหม

ไปตรวจสอบได้บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวคุณ

บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเอามือถือมาถ่ายคลิปได้
ทำไมคุณไม่โทรหาใครให้มาช่วยเหลือคุณล่ะ

บอกว่าทานยานอนหลับอย่าทานเยอะนะ
คนสร้างคลิปก็มาตอบเหมือนกันนะนะ
แล้วมีคนถามว่ามีเหตุผลอะไรที่พนักงานเขาจะไม่ดูแล
กลายเป็นว่าคลิปนี้ที่โพสต์ไปไม่ได้เรียกคอมเมนต์
ไม่ได้เรียกยอดไลค์แต่จะเรียกทัวร์ซะละมั้ง ครับ
ต้องรอนะว่าทางผู้จัดการของอู่รถเมษายหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย
จะติดต่อคนที่โพสต์คลิป